สำหรับจังหวัดมหาสารคามนะคะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
จัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองนาขาครั้งที่ สิบเก้า
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายภูศิษฐ์สมจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ลั่นคล้องเป็นสัญญาณได้เลิกเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองนาขา
ครั้งที่ สิบเก้า ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาคาและชาวชุมชนนาคา
พร้อมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสืบสารพระราชปนิษฐานความพอเพียง
รวมถึงเป็นการสืบสารวัฒนธรรมประเพณีของคนท้องถิ่นอีสานนะคะ
ชมภาพความสนุกสนานของงานนี้กันค่ะ
แค่ได้ชมคณะกลองยาวแบบนี้นะคะ
ก็อยากฟ้อนอยากรำตามขึ้นมาทันทีเลย

ยังมีการประกวดขบวนแห่บุญข้าวจี่
การทำข้าวจี่บริการนักท่องเที่ยว
การจัดนิทัศกาลออกร้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
เล่าขานตำนานเมืองด้วยนะคะ
ตำบลนาขาอำเภอวาปีปฐุมแห่งนี้

ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ที่ตั้งเมืองมานานกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งผลิตผ้าไหม
ที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดมหาสารคามด้วย

เครื่องจักษานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มแม่บ้านและกลุ่มอาชีพต่างด้วยค่ะ
สำหรับงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองนาขา

เป็นประเพณีที่จัดขึ้นตามฮีดสิบสอง
จารีสประเพณีโบราณของชาวอีสาน
ถือว่าการทำบุญข้าวจี่จะได้บุญกุศลมาก
และเป็นกาละทานชนิดหนึ่งด้วยนะคะ
สาเหตุที่ชาวบ้านทำบุญข้าวจี่ในเดือน๓
เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่ชาวนาทำนาเสร็จสิ้น

จึงอยากร่วมกันทำบุญข้าวจี่ถวายพระสงฆ์
จนมีการสืบสารจัดงานประเพณีมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ